ถ้าต่างประเทศเขามีแบบว่านุ่มหล่อเนอะ

วัฒนศิลป์ค่ะหล่อยกบ้านจริง
คุณผู้ชมเดี๋ยวไม่เชื่อไปดูกัน
อายุเท่าไหร่เอง คราวก่อนเนี่ยเนี่ย
พี่ชายคนโตได้โชว์สปีริตปกป้องน้องกันไปแล้วนะคะ

ลูกชายคนโตของพ่อเจแม่ปิ่นนี่แหละ
แสดงความเป็นสุภาพบุรุษแล้วก็พี่ชายที่แสนดี
ปกป้องเจ้าสมุทรน้องชายคนเล็กจากกิ่งไม้เพราะนึกว่าตอนนั้นคิดว่า
ล้มใส่น้องรีบเอาตัวบังเลยนะฮะก็สาวๆกรี๊ดกันทั่วบ้านทั่วเมืองอยากจะสมัครเป็นสะใภ้บ้านนี้ไม่หวาดไม่ไหวค่ะยังฟินกันไม่ทันไรคุณผู้ชมมาอีกแล้วจัดหนักใหม่อีกแล้วนะครับ
เจก็โพสต์รูปคู่กับเจ้าขุนลูกชายคนกลางค่ะ
ซึ่งก็ถอดเสื้อเนาะเปลือยท่อนบนทั้งคู่

ปีที่แล้วยังเป็นเด็กน้อยกลับมาปีนี้วิ่งแซงพ่อซะแล้ว
ว่ายน้ำแซงพ่อร่างแน่นมาก

กลับมาปีหน้าน่าจะเกิน๑๘๐เซนติเมตร

แล้วก็ติดแฮสแท็กว่า สิบสาม ขวบ

คุณพระสิบสามขวบร่างแน่นมากจริงคุณผู้ชม

กระบวนเลยที่พ่อเจพูดทุกคำถูกต้อง
ว่าจริงแล้วนะคะอย่าว่าแต่พ่อปลื้มเชื่อว่า

รวมไปถึงเราทั้งหลายตอนนี้

น้ำลายด้วย น้ำหมากสาวๆสะพ้ายมโนนี่กระจุยกระจายเลยทีเดียว
อายุสิบสามตอนฉันสิบสามขวบฉันยังโดดหนังยางถุงเท้าขาด
เลิกกินขี้มูกหรือยังตอนนี้ ยังกินดินเพิ่มด้วย นี่สิบสามขวบทำไมมัน เออ
แต่คือก็ชอบบ้านนี้นะพ่อเจแม่ปิ่นเขาก็ชอบแบบอัพรูปลูกอัพวิดีโออะไรต่าง
ให้แฟนคลับได้ดูกันด้วยแล้วเขาก็แฮปปี้ที่ลูกเขามีสะพ้ายมโนด้วย
นะคะโอ้ยแซ่บจริงคุณผู้ชม